หนุ่มคนนี้ด้วยหนุ่มแจ๊คชุมแพรมีข่าวมาว่าติดโควิด
แต่ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่จ้ะ
เป็นแค่ไข้หวัดเฉยจ้ายังไม่ติดโควิดจ้า

หลายคนก็เข้าใจผิดกันไปนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดคุณผู้ชมสดร้อนเช้าวันนี้

เจ้าตัวเปิดใจว่าทุกวันนี้ทำงานด้วยความระมัดระวังนะ
แล้วเข้ากองที่ไหนก็ต้องสวอปทุกครั้งเลย
และหากมีเวลาว่างทุกสามวันเจ็ดวัน

เรื่องหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือก็ต้องมีนะ

หน้ากากอนามัยก็ถอดแค่ตอนถ่ายรายการค่ะ
แล้วก็รีบใส่ทันทีเลยค่ะ

กลับมาวนหลูบเหมือนเดิมครับพี่
งานโชว์ตัวงานร้องเพลงที่ตอนแรก

ก็มีร้องบ้างก็มีโชว์บ้าง

เอ้า หลายรายด้วยนะคะ

โชคยังช่วยที่แซคเนี่ยมีงานแสดงละคร
งานหนังอยู่บ้างไม่งั้นนี่ต้องฝึกไลฟ์สดนะ

อื่นเดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มแซคกันค่ะ
เป็นผลจากที่เราไม่ได้พักผ่อนนานครับ

ติดกันนะครับแล้วก็วิ่งแบบปักทงชัย
นะครับผมมาถ่ายที่ราชบุรี

อาการภูมิแพ้ตัวเองกำเริบด้วย

ตอนแรกก็กลัวนะครับเพราะว่าตัวเองแบบ

ทั้งไอนะครับเจ็บคอนะครับผม

สั่นๆครับหนาวๆร้อนๆนี่สิครับ
ก็เลยแบบว่าไปตรวจดีกว่า
เพื่อความแน่ใจ ครับ ค่ะ ลุ้นทุกซีซั่นเลยไหมคะอย่างนี้ ลุ้นทุกย่างก้าวเลยครับตอนนี้ครับ เออนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็มาชี้แจงนิด
หนึ่งละกันหนุ่มแซคตอนนี้นะนะก็ยังไม่ได้ติดโควิดนะคะแล้วก็รักษาตัวเองเป็นอย่างดีนะ
เรื่องงานก็ขอให้มีแบบต่อเนื่องก็แล้วกันเนาะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ